คุณผู้ชมบางท่านอาจจะเคยกระเป๋าสตางค์หายโทรศัพท์มือถือหายดูข่าวนี้ดีนะคะ
จะได้ไปแจ้งความเพราะว่าตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวมิจฉาชีพ
เป็นสาวชาวเวียดนามเขาบอกว่าฝีมือขั้นเทพเป็นนักล้วงในตำนาน
แกะรอยจับกลุ่มตัวได้และโทรศัพท์มือถือของกลางเนี่ย
ที่ไปเจอในห้องของเธอเนี่ยสามสิบแปดเครื่อง
จะได้แจ้งความเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ได้ของได้ของตัวเองกลับคืนด้วยเนี่ยนะคะ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเอาของกลางมาแถลงข่าวในการจับกลุ่มนางเสาดวง
อายุสามสิบสามปีสัญชาติเวียดนามค่ะเนื่องจากมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
โดยเฉพาะสถานีสยามผู้เสียหายคนล่าสุดค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่รอปภก็เลยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดให้
ก็เลยรู้ว่าอ๋อมีผู้หญิงคนหนึ่งมาใกล้เธอ
แล้วก็มาล้วงเอาโทรศัพท์มือถือไปทราบชื่อนางสาวดวงเป็นชาวเวียดนาม
จากนั้นเฝ้าสังเกตอยู่ตลอดจนกระทั่งนางสาวดวงกลับมาหาเหยื่อ
รอปภเห็นแบบนี้ควบคุมตัวไว้ได้และก็ส่งให้ตำรวจตมค่ะ
นางสาวดวงยอมรับสารภาพตำรวจก็เลยนำตัวไปตรวจค้นที่ห้องพักเพิ่มเติมนะคะ
เธอเช่าห้องพักอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสอง
พอเห็นของกลางในห้องพักตำรวจบอกโอ้โหทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
โทรศัพท์มือถือมันเยอะจังและเป็นรุ่นแพงทั้งนั้นเลย
สามสิบแปด เครื่อง นางสาวดวงค่ะยอมรับว่าโทรศัพท์ทั้งหมด
ไม่ได้ซื้อมาฉกมาค่ะขโมยมา หลังจากเข้าประเทศไทยมาประมาณสัปดาห์เดียวเอง
สัปดาห์เดียวเองหารหารสามสิบแปดลงไปก่อเหตุวันละหลายครั้ง
และเคยเดินทางมาฉกทรัพย์ในเมืองไทยแล้วหลายครั้ง
ตำรวจจะต้องนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ครับ